เรื่องนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอนนะคะ
เมื่อมีคนไปพบศพของหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในสภาพขึ้นอืดคุณผู้ชมคะ

ที่สำคัญมีลักษณะเหมือนการสะกดวิญญาณเอาไว้
เอาผ้ายันวางพาดเอาไว้ตรงบริเวณคอของเธอตรงนั้น

เกิดอะไรขึ้นเพราะเขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันด้วย
เพราะสภาพนี่คือขึ้นอืดแล้วแทบจะดูไม่ออกแล้ว
ร่องรอยมีบาดแผลถูกทำร้ายหรือไม่
แล้วนี่คือผ้ายันที่ขวัญบอกให้ฟังค่ะ
ตำรวจของสภห้วยใหญ่ที่ชนบุรีค่ะ
พอมีคนไปแจ้งว่าเจอศพของคนอยู่ในไร่มันสัมปะหลัง
นี่คือที่พื้นที่อำเภอบางละมุงนะคะ
ที่เกิดเหตุจุดที่พบศพมันห่างจากถนน
เข้าไปประมาณสักสามสิบเมตรนี่ทางเข้าแบบนี้
คุณผู้ชมเป็นป่ามันสำปะหลังค่ะ
ศพที่ไปพบเป็นหญิงสาวอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเขาใส่
เธอใส่เสื้อคอกลมสีแดงนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลอ่อน

แล้วก็ทับกับผ้าห่มลายดอกสีเขียวคาดชมพู

เป็นผ้ายันที่วางไว้ที่คอเหมือนเป็นการสะกดวิญญาณ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
สภาพศพแทบจะไม่สามารถชี้ระบุรอยบาดแผล

ยาวประมาณสักยี่สิบเซนเนี่ยหนึ่งแผล
สอบสวนเบื้องต้นค่ะถามคนที่เขาไปเจอศพคนแรก

เล่าแบบนี้ว่าตอนที่ไปเจอศพ

และยังมีสติ๊กเกอร์น้ำอัดลมปิดบังใบหน้าเอาไว้
มีกิ่งไม้ปกคลุมลักษณะคล้ายกับอำพรางศพ
ชาวบ้านคิดว่าเอ๊ะเป็นซากสัตว์หรือเปล่า
แต่เห็นว่ารักษณะใหญ่ผิดปกติ
เลยเอากิ่งไม้นั้นมาเขียออกค่ะ

เพราะพบว่าเป็นศพของคนและเป็นหญิงสาว

ได้ภาพนะคะสภาพศพที่มีคนไปเจอครั้งแรกคุณผู้ชม
ถูกทิ้งอยู่ในร่องน้ำข้างไร่มันสัมปะหลัง

ไม่ว่าจะเป็นเศษกิ่งไม้ต้นย่า

สมทับร่างของคนตายปิดบังเอาไว้

เล็บยาวค่อนข้างยาวนะคะห้านิ้ว
แล้วตรงต้นคอด้านหลังมีรอยสักด้วย

แผ่นหลังข้างซ้ายสักรูปเสียรพ่อแก่
คู่กับฤษีตาไฟนี่นะคะที่คุณผู้ชมเห็น

ว่าศพนี้มีคนนำมาทิ้งเพื่ออำพรางศพค่ะ
รอบนะคะแล้วก็จะตรวจสอบนะคะ
ดูว่าตกลงผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นใครต้องไปติดตาม

ตำรวจก็คาดว่าเป็นการฆาตกรรมเพราะมันอำพรางศพ
เติมติดตามได้ทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีนะฮะ